ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของโควิดกันเพิ่มเติมหน่อยกันแล้วกัน
นะฮะเพราะว่าต้องบอกว่าโควิดสิบเก้าโรคนี้เนี่ยโอ้โหมัน
น่าเศร้าวังเวงโหดร้ายจริง เรามีคุณหมอที่ท่าน ใช่ค่ะ
ต้องเสียชีวิตอันสืบเนื่องมาจากการติดเชื้อโควิดไปอีกหนึ่งท่านนะครับ
อืมนี่คือคุณหมอแอ้มครับค่ะคุณหมอแอ้มเนี่ย
ท่านชื่อนาวาอากาศเอกหญิงแพทย์หญิงสรรญาลาพาณิชย์
คุณหมอแอ้มเป็นแพทย์ของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
หลังจากที่ติดโควิดเนี่ยนะครับก็เข้ารักษาตัวอยู่นะ
ตอนนั้นเชื้อโควิดหายแล้วนะคุณหมอแอ้มเนี่ยไม่มีเชื้อโควิดแล้ว
แต่จากนั้นไม่กี่วันเสียชีวิตเนื่องจากช่วงที่ติดโควิดเนี่ย
อาการหนักมากถึงขั้นเชื้อลงปอด แล้วปอดเนี่ยพังเสียหายไปข้างหนึ่ง
คือแม้จะไม่ใช่ว่าแบบเสียชีวิตในช่วงที่ติดโควิดโดยตรง
แต่มันก็สืบเนื่องจากการทำงานด่านหน้าแล้วก็ติดเชื้อโควิดนั่นแหละ
ค่ะมันคือรอยโรคของโควิดที่มันฝากทิ้งเหลือเอาไว้อะค่ะ
คือต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเราไปถามน้องชายของหมอแอ้มมา
เนื่องจากวันนี้มีพิธีรดน้ำศพนะฮะเดี๋ยวท่านจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมปกติ
ถ้าผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดต้องชาปนกิจเลยไม่ใช่เหรอ
คือคุณหมอแอ้มไม่มีเชื้อโควิดแล้วนะครับแต่ผลกระทบจากการติดโควิดของคุณหมอ
ที่ทำหน้าที่เป็นแพทย์แพทย์ด่านหน้าดูแลคนไข้เนี่ย
คุณหมอเข้าไอซียูตอนที่ติดโควิด แม้เชื้อจะหายจากร่างกายแล้ว ค่ะ
แต่พอออกจากไอซียูมา อาการยังหนักได้รับผลกระทบอยู่
เพราะว่าปอดเนี่ยพังเสียหายไปข้างหนึ่งและที่สำคัญก็คือ
ในช่วงเวลาที่คุณหมอแอ้มติดโควิดนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ติดโควิดด้วย
และคุณพ่อกับคุณแม่ เสียชีวิต จากโควิด สิบเก้า ไปก่อนหน้าคุณหมอแอ้ม
คือในเวลาไล่เลี่ยงกันไม่แค่แค่ไม่กี่วัน อืม
เท่ากับว่าครอบครัวของคุณหมอแอ้มเนี่ย เสียชีวิตจากโควิด ไปถึงสามคน
นี่คือวัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารวรมหาวิหารนะครับที่บางเขนนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มีพิธีรดน้ำศพคุณหมอแอ้มนะครับ คือบรรยากาศก็แน่นอนครับว่าเป็นไปอย่างโศกเศร้า
มีครอบครัวมีเพื่อนร่วมงานมีเพื่อนสนิท มีบุคลากรทางการแพทย์
ที่มาร่วมแสดงความอาลัยกัน ครอบครัวกำหนดการในการบำเพ็ญกุศล คุณหมอแอ้มเนี่ย
ถึงสิบห้าสิงหาคมนะครับสำหรับพิธีสวด
หลังจากนั้นจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในช่วงบ่ายวันที่สิบหกสิงหาคมนี้
พลอากาศโทนายแพทย์ ท่านเป็นประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับ
อ่าท่านได้โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับอ่า
ท่านบอกว่าทราบข่าวจากการจากไปของหมอแอ้มเนี่ย ซึ่งได้ทำงานร่วมกันในเรื่องการพัฒนาคุณภาพ
ที่โรงพยาบาลกองบินสี่สมัยที่หมอแอ้มเป็นผอโรงพยาบาลกองบิน
แอ้มเป็นหญิงที่แกร่งมากนะครับเป็นคนอารมณ์ดี
เป็นคนตัดสินใจเด็ดขาดเป็นผู้นำที่ลูกน้องรัก
เป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลภูมิพลคนแรก ที่เสียชีวิตอันสืบเนื่องมาจากโควิด สิบเก้า
เป็นหมอรังศรีรักษาแต่ก็มีความเสี่ยงกับการเป็นโควิด
เหมือนกับคนที่ทำงานด่านหน้าทุกคน ขณะที่น้องชายของหมอแอ้มนะครับ
ก็คือหมอเตี๋ยวนะครับนายแพทย์สิทธิพงศ์ลาพาณิชย์
ก็คือพี่สาว รวมทั้งคุณพ่ออายุเจ็ดสิบแปดคุณแม่อายุเจ็ดสิบห้าปีด้วย
พี่สาวก็คือหมอแอ้มเป็นแพทย์ที่แม้จะฉีดวัคซีนแล้ว
แต่ก็ติดเชื้อโควิดและสุดท้ายเสียชีวิต
ก่อนหน้านี้คุณแม่ก็เสียชีวิตยี่สิบห้ากรกฎาคมนะครับ
ต่อมาคุณพ่อเสียชีวิตสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับหมอเตี๋ยวนะฮะนี่คือภาพของหมอแอ้ม

เตี๋ยวบอกว่าช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณแม่มีอาการป่วยก่อน
เหมือนกับเป็นไข้หวัด ก็พาไปตรวจที่โรงพยาบาล
พบว่าติดเชื้อโควิดทีนี้คนในบ้านก็ต้องตรวจกันหมดนะฮะ
พอตรวจพบว่าติดโควิดแปดคนนะครับรวมทั้งคุณพ่อด้วย
แต่หมอแอ้มพี่สาวเนี่ยติดจากการทำงานด่านหน้านะ
คุณแม่เนี่ยไปติดแล้วก็ที่บ้านเนี่ยติด
ก็คาดว่าอาจจะเป็นจากคุณแม่หรือว่าในวงครอบครัว
แต่หมอแอ้มพี่สาวเนี่ยติดจากการทำงานด่านหน้าที่โรงพยาบาล
คุณแม่เสียชีวิตตอนที่ยังติดโควิดอยู่เนี่ย
เสียชีวิตยี่สิบห้ากรกฎาคมเพราะเชื้อลงปอดสองข้าง
หลังจากเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแค่ห้าวัน
จากนั้นอีกห้าวัน หมอเตี๋ยวบอกว่าก็คือสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
คุณพ่อก็เสียชีวิตตามไป เพราะพ่อก็ติดโควิดเหมือนกัน
สิ่งที่ปวดใจที่สุดก็คือตอนที่คุณพ่อเสียชีวิต
ตอนนั้นคุณพ่อก็ยังไม่ทราบว่าคุณแม่เสียชีวิตไปก่อนแล้ว
ส่วนหมอแอ้มพี่สาว ก็ยังไม่ทราบ ว่าคุณพ่อกับคุณแม่เสียชีวิต
เพราะตอนนั้นไม่มีใครกล้าบอกเกรงว่าเดี๋ยวอาการจะสุด
ตอนนั้นพี่สาวก็ยังติดโควิดยังไม่หายดี
จากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ พี่สาวเนี่ยที่รักษาโควิด
แล้วตรวจไม่พบเชื้อโควิดในร่างกาย
ก็คือเมื่อวันที่แปดสิงหาคมวันนั้นยังส่งข้อความคุยกันอยู่
คุณหมอเตี๋ยวบอกยังถามกันอยู่ยังคุยกันอยู่
พี่สาวเนี่ยหมอแอ้มยังบอกว่าพี่ต้องหายพี่จะไม่ยอมตาย
ตอนนั้นคุยกันเนี่ยลักษณะโล่งใจแล้วดีใจมาก
ถึงขั้นไปนั่งคุยกับหมอแอ้มคุยกันอยู่ว่า
เดี๋ยวเราจะไปทำบุญที่ไหนกันดีนะ พอร่างกายแข็งแรงเรียบร้อย
แต่ผ่านไปได้แค่สองวัน พี่สาวก็คือหมอแอ้มเสียชีวิตครับ
เตี๋ยวบอกว่าตอนนี้ต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียด
ที่จะออกมาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุ
ว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้พี่สาวเสียชีวิตเนี่ย
มันจะคือจากส่วนไหนอะไรยังไงแต่แน่นอนว่าแม้ติดโควิดรักษาหาย
เชื้อไม่มีในร่างกายแล้วแต่ถ้าเชื้อลงปอด
อย่างพี่สาวเนี่ยเชื้อลงปอดหนึ่งข้างทำให้ปอดเสียหายมาก
การฟื้นตัวต้องใช้เวลานาน แล้วมันเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ตลอดเวลา
สุดท้ายพี่สาวออกมาไม่กี่วันจากไอซียูแม้ไม่มีเชื้อแล้วแต่ก็เสียชีวิต
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับคุณหมอเตี๋ยวนะครับ
หมอเตี๋ยวเนี่ยบอกว่าอยากฝากไปถึงญาติของผู้ป่วยโควิดในครอบครัวทุกคนเลยนะครับ
คือความจริงแล้วหมอเตี๋ยวบอกว่าไม่รู้จะแนะนำหรือจะบอกอะไรยังไง
เพราะครอบครัวหมอเตี๋ยวเองเนี่ยยังเอาตัวกันไม่รอดเลย
เสียชีวิตทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่สาว
ยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีความมั่นใจเหมือนกันว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไร
ได้แต่คิดว่าถ้าเรามีทางเลือกมากกว่านี้นะ
อย่างเช่น ถ้านำเข้าวัคซีนมาได้มากกว่านี้
ทันต่อสถานการณ์ได้มากกว่านี้ มันน่าจะดีกว่านี้หรือเปล่า อืม พอคุณแม่เสียพี่แอมยังไม่รู้ พอคุณพ่อเสียพี่แอมรู้แล้วคุณแม่เสีย ตอนนี้พี่แอมเริ่มเริ่มเริ่มเป็นหนัก เริ่มเป็นหนัก
ขึ้นแต่ก็ไม่ได้ถึงต้องใส่ท่ออะไรนะใช้เป็น high flow แล้วก็ย้ายเข้า ไอ ซี ยู แล้วก็ ล่าสุดนี้ตรวจแล้วดีขึ้นเยอะก็เลยออกจาก ไอ ซี ยู ผลเนี่ยเป็น negative ด้วยนะฮะเป็น negative ซึ่งซึ่งผมยังงงๆกับผลตรงนี้นิดนึงก็ข้อความสุดท้ายฉัน ฉันต้องหายฉันจะไม่ตายฉันไม่ยอมตาย
แสดงว่าตอนนั้นอาการของ

ซึ่งเราก็รู้สึกเอออาการ
ยังนั่งคุยกันเลยเดี๋ยวไปทำบุญที่ไหนต้องแก้บนกันอีกเยอะเลยอะไรประมาณนี้
แล้วหลังจากนั้นกี่วันนะคะถึงได้ถึงได้มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น สองวันครับ ก็เกิดเลย อืม ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลเลยใช่ไหม ก็เสียเลย พอเกิดเหตุการณ์นี้ทำให้ผมไม่มั่นใจในการดำเนินชีวิตเท่าไหร่
นี่ฮะ คุณหมอเตียวบอกว่าที่ตัดสินใจได้โพสต์เรื่องราวของครอบครัวที่ต้องสูญเสียจากโควิดไปสามคนในครอบครัวเนี่ย ค่ะ
เพราะอยากให้รัฐบาลเปิดโอกาส ให้องค์กรต่างหรือว่าเอกชนต่าง
สามารถนำเข้าวัคซีนโควิดได้เองได้ไหม
เพื่อให้คนไทยเนี่ยได้มีวัคซีนที่มากพอมีวัคซีนที่มีมาตรฐานเพียงพอ
จะได้สามารถรับมือและป้องกันตัวเองกันได้โดยไม่ต้องอาศัยกฎเกณฑ์ผ่านหน่วยงานรัฐ
เพราะตัวอย่างครอบครัวของผมเนี่ยหมายถึงหมอเตี๋ยวเนี่ยครอบครัวลาพาณิชย์เนี่ยติดโควิดแปดคน

คือหมอเตี๋ยวบอกไม่ได้โทษนะว่าวัคซีนไม่ดีนะ

เชื้อไวรัสโควิดมันก็พัฒนาตัวเองอะไรก็ว่ากันไป

ที่จะเอาเข้ามาแล้วก็มาฉีดให้กับประชาชน
มันก็ควรจะเพียงพอแล้วก็เท่าทันสถานการณ์มากกว่านี้

มันไม่ได้มีวัคซีนไหนดีไม่ดีหรอก เพียงแต่ว่าวัคซีนตัวหนึ่งเนี่ยมันอาจจะดีนะวันนั้น แต่วันนี้มันมีเชื้อมันพัฒนาขึ้นแล้วอะมันดันไม่ครอบคลุมไอ้ตัวเนี้ย มันก็เราก็ต้องก้าว
ก้าวทันมันคือที่ครอบคลุมมันให้ได้อะเราต้องอัปเดตอัปเดตอัปเดตอะ
แต่สิ่งที่ได้มันมันไม่ค่อยเห็นอย่างนั้นเท่าไหร่
อย่างอัปเดตล่าสุดอันนี้ผมก็เพิ่งทราบเองนะว่าทางดรท่านบอกว่า
ท่านผู้ชมครับหมอแอ้มไม่ใช่คุณหมอคนแรกนะครับที่ต้องเสียชีวิต
สืบเนื่องมาจากการติดโควิดจากการปฏิบัติหน้าที่ด่านหน้าที่โรงพยาบาล

ก่อนหน้านี้นะครับสิบแปดกุมภาพันธ์ หกสี่นี่แหละ
นายแพทย์ปัญญาหารพาณิชพันธ์ท่านอายุหกสิบหกปีอยู่ที่มหาสรคาม
ท่านเสียชีวิตจากการรักษาคนไข้ที่ติดโควิดนะฮะ

ตอนนั้นเป็นคลัสเตอร์โต๊ะแชร์นะครับคือมาตรวจเนี่ยเหมือนกับแค่
เป็นหวัดมาตรวจที่คลินิกของคุณหมอ แต่ปรากฏว่าเอ้า ใช่ค่ะ
เป็นโควิดคุณหมอก็ติดไปด้วย ติดเมื่อมกราคมสุดท้าย
กุมภาพันธ์สิบแปดกุมภาท่านเสียชีวิต
คุณหมอทราบผลว่าติดโควิดตอนหนึ่งกุมภาพันธ์ตรวจให้กับคนไข้ในตอนมกราคม

นี่ฮะนี่ไม่นับรวมเจ้าหน้าที่ด่านหน้าท่านอื่นนะ
พยาบาลอีกหลายท่านด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่แน่ใจเลยจริงจริงว่าบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าครับ
วัคซีนกันครบแล้วหรือยังเพราะว่านี่คือปัจจัยสำคัญมากนะคะ
ในการที่เขาจะสามารถต่อสู้แล้วก็รักษาคนที่ป่วยโควิดให้หายได้